ให้เกียรติพรรคร่วมรัฐบาล เมื่อกระทรวงใดพรรคการเมืองใดดูแล คุณก็ดูแลไปให้เต็มที่ ตรงนี้แหละเป็นปรัชญาของท่านพลเอกเปรมในตอนนั้น
โดยขั้นพื้นฐานโดยแก่นแท้ของพลเอกเปรมแล้วเป็นนายทหารอาชีพ
สิ่งที่คุณประยุทธ์มีเนี่ยจะแบกรับกับภารกิจที่มันเป็นอยู่เนี่ยได้ดีมากพอต่อเนื่องไปหรือเปล่า
ใครก็ได้ที่มาเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ขอให้มาตามกระบวนการของรัฐธรรมนูญ
ถอดบทเรียนนายกคนกลางจากเส้นทางพลเอกเปรมถึงบิ๊กตู่
ก้าวสำคัญบนความเหมือนที่แตกต่าง